ข่าว แถลงครั้งสุดท้ายนะครับของพรรคพลังประชารัฐเราตามที่ เราได้ ติดตาม ผลการเลือกตั้งครั้งสำคัญครั้งนี้ นะครับมาโดยตลอด ก่อนอื่นผม ในนามของพรรคพลังประชารัฐ ให้ชูสูงนะครับข้างหน้าสอง ตัวครับ
กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันนี้กัน

ทั้ง พี่น้องที่ออกไปใช้สิทธิ์

สิ่งที่พรรคพลังประชารัฐได้เห็นนะครับ
ก็เป็นกำลังใจอย่างมากให้พวกเราที่จะเดินหน้าทำงาน
รับใช้ประเทศรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่
ตามที่เราได้นำเรียนต่อพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด
ที่นี้ก็เวลานี้ก็ขอกลับขอบพระคุณพี่น้องคนไทยทุกท่าน
นะครับแล้วก็เรียนยืนยันว่าทุกคะแนนของท่านนั้นมีค่าอย่างยิ่ง
และเราจะทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง
ตามที่พี่น้องประชาชนคนไทยได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้กันนะครับ
ผมคิดว่า ในขณะนี้เนี่ยแม้ว่าคะแนนได้ ครับนิ่งครับ

แต่ก็ยังไม่เสร็จสิ้นซะทีเดียวนะครับก็
เราคงรอให้เสร็จสิ้นนะครับให้มีความชัดเจนก่อน
ที่จะได้เรียนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
เชื่อว่านะครับหลักการที่เราได้เคยพูดไป เรายืนเช่นนั้นนะครับ
แล้วเราก็จะดำเนินการตามนั้นนะครับ
เพื่อให้ในภาพรวมแล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนคนไทย ได้รับในสิ่งที่คาดหวัง
คือการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็สามารถที่จะ
มาทำหน้าที่ขับเคลื่อนประเทศต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความพร้อมนะครับ
ก็เอาเป็นว่าก็ ได้มีการโทร แสดงความยินดี
เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ก็มีบ้างบางครั้ง ครับ

ไทยกับภาคประชาธิปัตย์มีหนึ่งค่ะที่เราได้ ที่มาสู่ร่วมรัฐบาลนะคะ
อันนี้ต้องขออนุญาตสงวนชื่อไว้ก่อนนะครับ

ว่ามันก็ยังมีกระบวนการนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ก็ต้องออกมาก่อนนะครับ
แล้วเราก็จะได้พูดคุยนะครับ สถานการณ์ก็จะชัดขึ้น
แต่ว่าวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ผมได้มีโอกาสได้ปรึกษากับท่าน
สั้นๆนะครับเมื่อสักครู่ท่านก็ฝากเอ่อ
แสดงความยินดีขอบคุณนะครับกับพวกเราทุกคน
ที่ได้ทำงานร่วมทำงานกัน
นะครับร่วมทำงานกันอย่างเต็มที่

เป็นเวลาที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง
การที่เราได้มีโอกาสมาอาสา
รับใช้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับถึงจุดนี้ มีได้เห็นความ
ไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนใจ ในระดับ ที่เราพอใจ
ทีเดียวนะครับพอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เมื่อกี้ผมได้กราบขอบพระคุณพี่น้องคนไทยไปแล้วนะครับที่ออกมา
ใช้เสียงพวกเราพรรคพลังประชารัฐก็อยากจะขอขอบพระคุณเจ้า
ที่ นะครับจากทุกหน่วยงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเอ่อ
ดำเนินการให้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย แบบเดินหน้ามาได้โดยเรียบร้อย
จุดนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ

ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ในที่นี้ด้วยนะ
ก็อันนี้เป็นหลักการนะครับที่เราเคยได้ได้ได้เรียนไว้แล้ว
ก็ยังตั้งอยู่บนหลักการนั้นนะครับ Could you say a few words in English? ไหนนะครับ ก็ขอขอขอสงวนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่ามีบางพรรคนะครับ ก็ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องเกินไป
ก็ขอให้นะครับมีการหารือกับพักต่างนะครับ
ให้เฉพาะเจาะจงให้ให้ชัดเจนอีกนิดหนึ่งนะครับ
ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรนะครับ กฎเกณฑ์กติกามีชัดเจนแล้ว
นะครับในการที่จะมีการร้องขอให้ตรวจสอบนะครับ
ก็เป็นเรื่องปกติที่ทำกันได้โดยทุกภาคการเมืองโดยประชาชน
นะครับก็การดำเนินการก็สามารถทำได้เราไม่ได้มีข้อกังวลอะไรครับ
ก็เท่าที่เห็นนะครับทางเราก็ยังติดตามอยู่นะครับ
ก็กระบวนการยังคงต้องมีต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน Doctor Uttama, could you say a few words in English about um, tonight's results? Also, have you also talked to potential coalition partners? Uh, the final results are not in yet, but what we have seen.
พลังประชารัฐ Party, um, we are pleased with the results so far and uh, with respect.
และฉันรักษ์การรับนมีเกสติกสัญชาติในการเป็นผู้รอบรับสินค้า
นายต้องเรียกพิเศษค่าเกษตรแรกแม่งเกษตรแห่งแค่๑๒๖เซนเตอร์และ๒๕๐เซนเตอร์